กลับมาในช่วงนี้วอร์มหน้าท้องรอเลยใช่ไหม
แล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการตลอดกินไงคุณชนะ
เรื่องราวของกินเพียบแล้วครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เริ่มต้นกันที่อะไรดีนะ
เรื่องราวของกินที่อยากจะเริ่มต้นในช่วงนี้เราอากาศเริ่มเย็นลง
เราก็ต้องหาอะไรอุ่นเผาปิ้งย่างกินกันหน่อย
อุ่นเผาปิ้งย่างมันเผาไหม?
ก็ได้แต่ว่าที่จะพาไปเนี่ยอร่อยกว่านั้น
เขาบอกว่าอร่อยจนลืมผัวเลยอร่อยจนลืมสามีเลย
นั้นเลยเหรอจริงไปดูสิคะ
เดี๋ยวจะพาคุณชนะไปดูสิคุณชนะจะลืมสามีไหม

เอาเหรอคะ เขาบอกว่านี่คือข้าวหลามลืมผัว

เพราะว่าการันตีความอร่อยมา ยี่สิบ ปีนะคะ
นี่คือร้านข้าวหลามแม่บุษบาเจ้าเก่า
อยู่ที่ตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะเด้อ
เขามีการเผากันแบบสดแบบนี้เลยนะหน้าร้านเลยนะ
แล้วก็เป็นข้าวหลามสูตรดั้งเดิม ยี่สิบ ปีแล้วขายมาแบบนี้นะคะ
ความอร่อยเนี่ยถูกปรุงแต่งขึ้นมาโดยคุณบุษบาพันนล

ก็เล่าให้เราฟังบอกว่าข้าวหลามที่ทำเนี่ยนะ
เป็นสูตรที่ได้มาจากบรรพบุรุษอีกทีนึง
โดยจะใช้วิธีที่มันเรียบง่ายแบบชาวบ้านเลย
ก็คือเริ่มจากการนำกระบอกไม้ไผ่มาทำความสะอาดก่อนนะคะ
สำหรับข้าวที่ใช้เนี่ยจะใช้ข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวลืมผัวนั่นเอง
โดยเขาจะนำข้าวเหนียวเนี่ยมาแช่น้ำค้างคืนก่อนเพื่อที่จะให้ข้าวมันนิ่มนะคะ
จากนั้นก็จะนำไปคลุกกับกะทิน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเล็กน้อย
เพื่อให้ได้รสชาติที่มันหวานมันหอมติดเค็มนิด
และก็จะนำไปเผาด้วยถ่านฟืน
ส่วนปลายกระบอกข้าวหลามก็ปิดด้วยใบตองเพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมฟุ้งนั่นเองนะคะ
นี่คุณเขาขายดีคุณเห็นไหมล่ะลูกค้ามาตลอดเลยนะ
วันหนึ่งเนี่ยทำออกขายประมาณสามร้อยกระบอกอะ เยอะมากเลยนะ โอ้โห
ขายตั้งแต่ราคากระบอกละยี่สิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็มีมีหลายไซส์นะหลายแบบด้วยนะคะ
หรือว่าส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมซื้อกันไปในราคาสามกระบอกร้อย
เป็นของฝากติดไม้ติดมือกันไปแต่ละวันนะขายเกลี้ยงทุกวันเลย
ทำวันละสามร้อยกระบอกขายหมดเกลี้ยงอะคุณ
คิดเอานะคูณหนึ่งร้อยเอาไปไม่ได้ราคาเดียวด้วยนะมีหลายราคาด้วยนะ
รายได้ดีเลยทีเดียวเขาบอกบางทีเนี่ยนะสุกไม่ทันลูกค้านะ
ลูกค้าต้องมานั่งรอนะคะคุณเพราะว่าเขาทำกันสดใหม่แบบนี้เลย
เผากันให้เห็นหน้าร้านเลยนะคะใครอยากลองทานข้าวหลามลืมผัวก็สามารถไปกันได้นะจ๊ะ
ร้านข้าวหลามแม่บุษบาเจ้าเก่าตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม จ้า มหาสารคามมหาสารคาม เนี่ย
เห็นแล้วน่ากินน่าทาน น่าทานนะคุณนะเป็นสูตรโบราณจากบรรพบุรุษด้วยนะคะ
ขายดิบขายดีด้วยคือข้าวหลามแต่ละที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าข้าวหลามเนี่ย
เรารู้จักกันว่ามันมีหลายที่อยู่แล้วในหลายจังหวัดก็มีแต่ว่าแต่ละสูตรแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
อย่างข้าวหลามหนองมนต์ก็แบบนึงถูกไหมข้าวหลามที่ภาคเหนือก็อีกแบบนึงก็จะมีการผสม
เห็ดถอบบ้างข้าวหลามลำไยบ้างแล้วแต่ฤดูกาลกันไปส่วนที่ร้านนี้มหาสารคามเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรเหมือนกันก็มีความแตกต่างกันออกไปลองชิมดูลองทานกันดู
คุณแม่บ้านถ้าจะไปทานแล้วก็กรุณาพาคุณสามีไปด้วย

งั้นล่ะคุณแม่บ้านทานไปแล้วลืม
ลืมสามีแน่นอนแต่ถ้าทางที่ดีไม่ลืมหรอกเพราะว่าซื้อกลับมาฝากสามีที่บ้านได้